นะคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราววุ่น
ทั้งโรงพักเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะ
ทิ้งเอาไว้ที่จุดพักรถมอเตอร์เวย์ค่ะ ผู้ชายคนนี้แหละ นี่ชื่อนายพายุสารโพคาอายุ ยี่สิบแปด ปี นั่งอยู่หน้าร้านอาหาร
บริเวณทางเดินภายในจุดพักรถค่ะข้าวของสัมภาระกองอยู่เต็มข้างตัวเลย
พอพยายามพูดคุยสอบถามดูอาการก่อนอะคุณว่าเมาไหม

ไม่เหลือนะคะเมาพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่จับใจความได้ว่าผมโดนทำร้ายมา
แล้วเขาเอามาทิ้งไว้ที่นี่

เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาตัวไปหลังจุดพักรถ
เพื่อให้สงบสติอารมณ์แล้วก็รอกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
เขาบอกเขาเดินทางมาจากเพชรชบุรีคุณ
พอถามว่าแล้วใครทำร้ายมาเขาบอก

เพื่อนคนงานฮะเพื่อนคนงานเหรอ

ก็ไม่รู้ตกลงใครทำร้ายกันมา

พอดีนางติ๋มเบ้าทองภรรยาเขาอะค่ะ
เดินตามหานายพายุจนมาเจอเข้านี่แหละ

ผัวหนูเมาแล้วไปอารวาสที่ห้องพักที่เพชรบุรี

ไม่เอาไม่อยากไปทำงานอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
โดนนายจ้างไล่ลงจากรถทั้งผัวทั้งเมียเลยค่ะ

เนี่ยเดือดร้อนเมียอีกคุณเห็นไหม
เออก็หารถเอาเองก็แล้วกันบอกไม่อยากไปไม่อยากไป
นายจ้างอาจจะรำคาญเพราะว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเป็นเดือด
เป็นเป็นภาระของเมียไปนะคะตอนนี้